เมื่อวานนี้อุ่นเครื่องแพ้กัมพูชาออสตาร์ไป๑ประตูต่อ๒
ในเกมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูการใหม่
ซึ่งโค้ชเบ๊ก็ได้บอกลูกทีมนะครับว่าไม่ต้องเล่นแบบเต็มที่
เนื่องจากว่าสนามที่เล่นนั้นเป็นสนามย่าเทียมเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บครับ
เกมนัดพิเศษนะครับเมืองทองยูเนเต็ดอาเซียนทัวร์ สองพันสิบ
เมืองทองยูเนเต็ดพบกับเคซิเมนกัมพูชาออลสตาร์
แข่งกันที่โอลิมปิกสเตดียมในกรุงพนมเปญ
นัดนี้เมืองทองสภาพทีมไม่เต็มร้อยนะครับขาดผู้เล่นถึง สิบสอง คน
บางส่วนติดภารกิจกับทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสอง
แล้วก็บางส่วนนะครับไปแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่เจ็ดสิบสาม
ทำให้แพ้ไป หนึ่งต่อสอง โดยกัมพูชาออสตาร์นำก่อน สองศูนย์ ในครึ่งแรก
ก่อนที่ไฮเบตตี้เฟนันเดสนะครับจะยิงฟรีคิกตีไข่แตกได้ในครึ่งหลัง
หลังเกมโค้ชเบ๊ไพโรธบวรวัฒนดิหลกกุญซือเมืองทองยอมรับว่า
เป็นกังวลกับสภาพของสนามย่าเทียมจึงสั่งลูกทีมให้เล่นแบบไม่เต็มที่นะครับ
ส่วนการขาดผู้เล่นเกือบครึ่งทีมมองว่าแก้ตัวมากไม่ได้
เพราะในสนามก็มี สิบเอ็ด คนเท่ากัน
กลางเราสับสน กลางเราสับสนทำแล้วก็ วิงแบ็คทั้งสองข้างเนี่ย ก็ยังเป็นเด็กใหม่อยู่ มันเลยทำให้เกมไม่ไม่เป็นไป
ติดไปต่อ แล้วก็โดนลูกโต้กลับ อ๋อเพราะมันได้รู้ว่าปัญหาว่า บางทีงานมันต้องชัดเจนกว่านี้เพราะบางบางตัวที่ไม่ได้ค่อยได้ซ้อมกับทีมไม่
ค่อยได้เล่นเนี่ยมันเวลามันลงไปแล้วมัน มันจิ๊กซอว์มัน มันเฟืองมันมันขบกันนิดเดียวมันก็เกมก็รวนแล้ว
อีกหนึ่งทีมในไทยลีกนะครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี เปิดตัวนักเตะพร้อมชุดแข่งใหม่
สำหรับสู้ศึกโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบ
ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสุพรรณบุรี
ตั้งเป้าไว้ที่การติดอันดับหนึ่งในห้า
ก็หวังว่าจะได้แชมป์สักหนึ่งรายการครับ

สุพรรณบุรีจะออกไปเยือนชัยนาธฮอนบิล
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ